อย่างที่ผมบอกไปนะว่าถ้าวันนี้หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งใหญ่ได้กว่านี้เนี่ยนะ
มีข่าวประเด็นใหญ่เพียบ ครับใช่ค่ะ
ผู้ว่าสมุทรสาครวิกฤต เจอแบคทีเรียกินปอด
อาการซุดต้องลุ้นทุกชั่วโมง
แต้วเสี่ยงอีกดีเจดังป่วย
คุณผู้ชมครับคุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดี
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เปิดเผยความคืบหน้าอาการป่วยของ

ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
คืออาการท่านผู้ว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ
หลังจากพบการติดเชื้อแบคทีเรียที่ปอด
มีอาการดื้อยาหลายชนิดทำให้กลับไปสู่ภาวะวิกฤตอีกครั้ง
แพทย์ต้องติดตามอาการแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงมีการปรับยาให้
ยาปฏิชีวนะตัวใหม่ที่ไวต่อเชื้อแบคทีเรียครับต้องรอดู
อีกเจ็ดสิบสองชั่วโมงว่าร่างกายจะตอบสนองต่อยาหรือไม่
แล้วก็ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเต็มระบบอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ให้ยานอนหลับด้วยเพื่อไม่ให้ต้านเครื่องช่วยหายใจ
ไม่ให้ต้านเครื่องช่วยหายใจมันเป็นยังไงก็คือ
คนเวลาที่ไม่ค่อยรู้สึกตัวนะครับหรือว่าป่วยอยู่เนี่ย
มีอะไรไปเกาะอยู่ที่จมูกที่ปากเนี่ยก็จะปัดจะดึง
ก็เลยต้องให้ยานอนหลับผมขออนุญาตอธิบายแบบนี้
เพื่อให้ท่านผู้ว่าได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่
แล้วก็ต้องดูดเสมหะออกให้มากที่สุดนะครับ
เพราะว่าถ้าเสมหะออกมากเท่าไหร่ยิ่งลดเชื้อในร่างกายลง
อาการป่วยนี้นะครับจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมอง
แล้วก็มีอาการของโรคหลอดเลือดสมองด้วย
ไม่พบเชื้อแล้วนะ นะฮะ ส่วนวงการบันเทิงต้องลุ้นกันครับ ครับ
บอกว่าขอโทษทุกคนนะที่เพิ่งไปเจอมาในรอบสิบสี่วันนี้
ส่วนที่ทุกคนอยากรู้ว่าไปติดมาตอนไหนยังไงเนี่ยนะฮะ
ตอนแรกก็เสียใจเพราะไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองแต่พอรู้ว่าติด
แจ้งเบื้องต้นว่าไปเจอใครบ้างนะฮะ ก็มีนางเอกดังนะฮะ
คือคุณแต้วนัทพรดีเจพุทธ
ดีเจเชานะครับอย่างที่เราขึ้นรูปให้ดู
พีเคก็เจอนะฮะคุณเปิ้ลนาคอนก็เจอมานะครับ
ซึ่งหลายคนก็รีบไปตรวจทันทีเลยอย่างพีเครีบไปเลย
คุณเปิ้ลนาคอนที่บ้านลูกหลายคนด้วยก็รีบไปตรวจนะฮะ